สามียิงภรรยาเสียชีวิตและตัวเองเอาปืนกระบอกเดียวกันนะคุณ
จ่อตรงคิ้วแล้วก็ยิงเข้าไป
แต่ว่ากระสุนฝังในทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสหายใจรวยรินแบบนี้

ในขณะที่ศพของภรรยาของผู้บาดเจ็บเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บศพไปชนะสูตรต่อนะครับ

ตำรวจสพบวินรับแจ้ง
มีเหตุยิงกันมีผู้เสียชีวิตหนึ่งเป็นผู้หญิง
และผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะครับ

ในพื้นที่หมู่สองตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชานะครับ
มาถึงนี่ก็ต้องดูผู้บาดเจ็บก่อนเลยฮะ
ก็คือนายวัฒนากวีกิจสว่างอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
เป็นผู้บาดเจ็บและเป็นผู้ก่อเหตุด้วยนะฮะ

มือขวายังกำอาวุธปืนดัดแปลงนะคุณบีบีกัน

และกระสุนปืนที่ยังไม่ได้ยิงอีกสามนัดนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น
รอรถกู้ชีพมารับเนื่องจากอาการสาหัส
โดนกระสุนปืนที่เหนือเหนือคิ้วขวาและกระสุนฝังในกระบอกนี้นะครับ
นายวัฒนาผู้ก่อเหตุยิงภรรยาตนเองก็คือนางแดงกวีกิจสว่างอายุห้าสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตอยู่ข้างรถกระบะถูกยิงเข้ากลางศีรษะหนึ่งนัดนะครับ
ทีนี้ลูกชายเล่านาทีระทึกให้ฟังว่าพ่อไล่ยิงแม่ยังไงนะครับ
ลูกชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุพ่อคือนอนอยู่ในรถกระบะ
เมื่อแม่เดินมาเปิดประตูรถเพื่อจะขับไปขายของโรงงาน
พ่อก็เปิดประตูรถฝั่งที่นอนอยู่นะฮะแล้วก็วิ่งออกมา
วิ่งออกมาไล่ยิงแม่ใส่หนึ่งนัดคุณเฉียวแขนซ้ายครับ
ทีนี้แม่วิ่งหนีวิ่งหนีแต่หนีไม่ทัน
เพราะว่าพ่อเนี่ยวิ่งอ้อมรถคุณวิ่งไล่กันวนรถกระบะแบบนี้นะครับ
กระทั่งพ่อมาจ่อยิงแม่ที่ศีรษะได้หนึ่งนัดจนล้มลงและเสียชีวิต
แล้วพ่อก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละฮะ
จ่อเข้าที่เหนือคิ้วตัวเองแล้วก็ยิงตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตำรวจตรวจพบว่าผู้ก่อเหตุยังมีกระสุนสำรองเตรียมไว้อีกหกนัดนะฮะ

สาเหตุเกิดจากผู้ก่อเหตุเป็นโรคซึมเศร้า

ไม่ได้นอนมาสามวันแล้วก็นอนอยู่แต่ในรถเนี่ยคุณ
จึงน่าจะเกิดความเครียดแล้วก็ก่อเหตุ
แต่จริงแล้วคุณกำลังจะไปเอายาอยู่แล้วนะคุณนะ
ยาบำบัดรักษาเนี่ยแต่ไม่ทันการนะครับ